ต่อไปดูคนงานชาวพม่านี่นะเขาปีนลงไปที่จะไปเปิดวาวน้ำค่ะ
ในบ่อพักน้ำเสียนะคะที่อยู่ในฟาร์มเลี้ยงกุ้งที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
ทีนี้ระหว่างปีนลงไปเนี่ยไปมันมีก๊าซไข่เน่าอยู่ในนั้นนะคะ
ก็เลยทำให้คนงานทั้งสองคนนี้เกิดหมดสติไปก่อน
สุดท้ายเนี่ยช่วยชีวิตไว้ไม่ได้นะคะทั้งสองคนนี้ก็เสียชีวิตนะคะ
และยังมีผู้บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ฟาร์มเลี้ยงกุ้งค่ะ
ขนาดใหญ่เลยอยู่ที่อำเภอสามร้อยยอดประจวบคิริขันธ์

หลังเกิดเหตุตำรวจเองเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงกู้ภัย
ก็ไปตรวจสอบที่เบาะซีเมนพักน้ำเสีย
จุดนี้ค่ะกว้างเนี่ยสามเมตร
ลึกลงไปเนี่ย สิบถึงสิบห้า เมตร
พบคนงานชาวพม่าสามคนค่ะ

กู้ภัยก็ช่วยชีวิตปั๊มหัวใจแต่ก็ยื้อชีวิตเอาไว้ไม่ได้
คนงานเสียชีวิตไปสองศพแล้วก็บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งราย
สอบถามนะว่าเกิดอะไรขึ้น
คนงานเขาบอกว่าเขาก็เตรียมอุปกรณ์ในการจับกุ้งขาวออกจากบ่อส่งขายลูกค้า
ระหว่างนั้นเนี่ยมีคนงานคนนึงค่ะ
ลงไปในบ่อพักน้ำเสียไปเปิดวาวระบายน้ำออกจากบ่อกุ้ง
ก็เป็นไปตามปกติทุกวันก็ทำอยู่แบบนี้
คาดว่าคงจะสูดดมก๊าซไข่เน่าเข้าไปค่ะ
ก็เลยมีอาการมึนศีรษะแล้วก็ปีนกลับมาไม่ได้
ร้องตะโกนบอกเพื่อนอีกสองคน ที่อยู่ข้างบนเนี่ย
ให้ลงไปช่วยหน่อย ฮะทั้งหมดลงไปช่วยแหละ
แล้วก็ดมก๊าซเข้าไปทั้งสามคนเลย
ทีนี้สามคนหมดสติอะค่ะ คนงานที่เหลือก็ลงไปช่วยกัน
นำทั้งสามคนขึ้นมาจากบ่อซีเมนต์แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือนะคะเนี่ย
เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่กำลังช่วยชีวิตอยู่นะคะ
สุดท้ายก็เสียชีวิตไปสองศพ
หลังจากนั้นก็ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสามร้อยยอด
สาเหตุคาดว่าในบ่อพักน้ำเสียเนี่ย
อาจจะมีอาหารแบบประเภทกุ้งเน่าเสียเนี่ย

จนมันเกิดเป็นก๊าซไข่เน่า

เดี๋ยวจะเชิญผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบสวนอีกครั้งนะคะ
ส่วนศพทั้งสองศพนี่ก็จะส่งไปบำเพ็ญกุศลที่วัดป่าคลองปราณ

คนงานสองคนที่เสียชีวิตคือในอาวอายุสามสิบห้าปี
กับนายบาบูอายุสามสิบห้าปีนะคะ
ส่วนคนเจ็บก็คือในโจ้ที่ตอนนี้เนี่ยอาการก็ สาหัสอยู่สาหัส